ลันทศมากโอ้โหคุณภาพชีวิต
แม้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นชายเล่ร่อน
แต่เขาก็ไม่ควรเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศไทย
ดูภาพแบบนี้เดี๋ยวนึกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในต่างประเทศ

เอาล่ะมันจะฝนตกมันจะทำให้สายไฟมันลงมา
หรือยังไงก็ตามแต่แต่มันไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้
กับกับใคร กับใครหรือเปล่าคุณผู้ชม โอ้โหดูไฟลุกเลย
นี่แหละครับไฟลุกท่วมตัวเลยนะครับ
เขาเนี่ยเดินมาชนสายไฟที่มันขาดแล้วไฟลุกลุกตรงไหน
ตรงศีรษะเขาแล้วก็ตรงเท้า
มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะคือที่ที่ตรงที่พื้นอะ
อ่าพี่เขาแตะแล้วมันมีน้ำขัง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
เป็นชุมชนท้ายตลาดโอ้ชุมชนด้วยเหรอ

สอบถามนายลำปางแท่งทองหลางอายุสี่สิบหกปี

เขาได้เห็นคลิปนี้แชร์กันในแพร่หลายเลยนะ
อยู่ในกลุ่มไลน์ก็เลยถามกับกู้ภัยจนทราบว่า

คือชายเล่ร่อนเก็บของเก่าขาย
สันนิษฐานว่าสาเหตุที่ชายเล่ร่อนถูกไฟช็อต
เนื่องจากก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
ทำให้กิ่งไม้เนี่ยหักลงมาทับสายไฟจนขาดครับ
แล้วชายเล่ร่อนก็เดินมาแล้วคงไม่ทันสังเกตนะครับ
ว่าสายไฟเนี่ยมันห้อยลงมา
คืออยู่ในระดับศีรษะเขานะคุณผู้ชม
แล้วเดินผ่านมาปั๊บโอ้โหช็อตโอ้โหช็อตน่ากลัว
ส่วนอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้คุณผู้ชม
โอ้ โล่งไปหน่อยปลอดภัยแล้วนะ ค่ะ
แต่ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
โอ้โหมันเป็นคราวเคราะห์ด้วย